อีกหนึ่งเรื่องครับมีสาวอายุสิบแปดปีท้องเจ็ดเดือน
ถูกแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
จนสมองเนี่ยย้ายเคลื่อนที่ได้แล้วลูกในท้องก็แท้งด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้คนที่ออกมาร้องก็คือเป็นแม่ของน้องผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ก็ไปร้องกับทางด้านของนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
ก็พาทางด้านของแม่ของนางสาวขวัญอายุสิบแปดปี
นางสาวขวัญนี่เป็นนามสมมุตินะ ตั้งคันเจ็ดเดือนนะฮะ
แล้วก็พาแม่ก็คือทางด้านของนางหวาน
เป็นแม่ของผู้เสียหายเดินทางไป
ไปที่สพฉเชิงเศร้าไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์พาณิชย์เจริญ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรฉะเชิงเศร้า
ให้ตรวจสอบเรื่องของการดำเนินคดีและให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวด้วย
พอลูกสาวเขาเนี่ยถูกแฟนหนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้ว
ลูกในท้องทารกในคันก็ตายด้วยตอนนี้ลูกสาวอาการโคม่าสาหัสมาก

เช้าวันที่สิบเจ็ดสอบถามแฟนหนุ่มของลูก
แฟนหนุ่มก็อ้างว่าคืนวันที่สิบห้าเนี่ย

ตอนนั้นก็เสร็จปุ๊บก็เข้านอนตามปกติ
รุ่งเช้าเห็นแฟนสาวนอนไม่ขยับท่าเดิม
ก็คิดว่าแกล้งก็เลยเอาน้ำไปหยอดใส่ปาก

ก็เลยพาจากบ้านไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอ
แต่กลับพบว่าร่างกายฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด

และทารกในคันก็เสียชีวิตด้วย
แล้วแม่ก็ไม่เชื่อคำให้การของแฟนลูกสาวนะ
คิดว่าน่าจะถูกทำร้ายร่างกายมากกว่า
นางหวานนะฮะแม่ของผู้เสียหายก็บอกว่า
ลูกสาวเรียนจบเพียงม๓จากนั้นก็เรียนต่อกศน.
แล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย

ตัดสินใจไปอยู่กินกับผู้ชายคนนี้
ตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีที่แล้ว

ระหว่างนั้นอยู่กินกันไปอยู่กินกันมา
ลูกสาวจะติดต่อกลับมาหาพี่สะพ้ายตลอด
แล้วก็มาเที่ยวบ้านเป็นบางครั้งบางคราว
แต่ด้วยลูกสาวเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจา
ก็เลยไม่ทราบว่าลูกสาวนั้นถูกทำร้ายมาก่อนหน้านี้หรือไม่
แต่พี่สาวของแฟนนุ่มบอกว่าทั้งสองคนทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ
ส่วนอาการเบื้องต้นคุณหมอบอกว่า
ม่านตาไม่มีการตอบสนองต่อแสงเลยนะครับ
สมองถูกกระแทกอย่างหนักจนสมองมันย้ายไปอยู่อีกข้างหนึ่งได้
หลายคนอาจจะงงว่าสมองย้ายหรือว่าสมองเคลื่อนเป็นยังไง

แล้วมันก็ทำให้อีกข้างหนึ่งเนี่ยช้ำมีเลือดข้างสมองบวม
ช้ำไปถึงสมองด้านในอะครับ
ปัจจุบันนี้ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ฟื้นนะคุณผู้ชม

ตำรวจก็เลยไปเรียกแฟนนุ่มมาสอบปากคำ
สอบปากคำไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
แฟนนุ่มสารภาพทะเลาะกันทะเลาะกันจริง
คือทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยฝ่ายหญิงเอามือมาจิกเขา
จิกนานมากจิกหัวจิกอะไรอย่างนี้เขาโมโห
ที่ศีรษะกับใบหน้าเข้าไปนะ

ข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็คุมตัวไว้ตั้งแต่วันนั้น

ต้องรอผลการตรวจสอบจากแพทย์ว่าจริงหรือเปล่า

ทำให้สมองมันย้ายที่ได้แบบนี้นะครับ